คือทางสามีเนี่ยกับภรรยาเนี่ยเหมือนกับเขามีปัญหากัน
สุดท้ายภรรยาพยายามไปง้อสามี
แต่ว่าง้อกันแล้วก็ตกลงกันไม่ได้อะไรไม่ลงตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ถึงขั้นภรรยาเนี่ยแทงใส่สามีจนเจ็บหนักนะครับ
นี่เป็นภาพตอนที่เขาพยายามคุยกันอยู่
ขอดูเต็มจอหน่อยนะ

นี่คือภรรยาเนี่ยแทงใส่ไปแล้วนะครับ
แล้วก็ยังมีต่อว่าต่อขานอะไรกันอยู่อีกสักพักนึงนะฮะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ย เจ็บนะฮะสำหรับฝั่งสามีนะครับทุกผู้ชมครับ
ฝ่ายหญิงนี่เขาจะมีลูกด้วยนะฮะเป็นลูกตัวเล็กนะครับ
เหมือนกับพยายามเจรจาอะไรกันแล้วก็มีปากเสียงกัน
สุดท้ายเธอชักมีดขึ้นมาแทงใส่สามีล้มสุดลงที่หน้าบ้าน
นะฮะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจะเห็นช่วงที่ฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาได้วิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้นมาขอความช่วยเหลือจาก
หอพักที่อยู่ตรงข้ามบ้าน ตอนที่มีการแทงกันไปแล้ว
ก็จะเห็นฝ่ายชายเนี่ย ที่ถูกแทงเนี่ยเดินถือมีดตามออกมาจากบ้าน
ก่อนที่จะมีชายอีกคนนึงเดินออกมาห้ามปราม
ฝ่ายชายนี้ถูกแทงไปแล้วนะครับแต่ถือมีดตามมาตรงนี้
แล้วก็มีคนพยายามมาห้ามกัน มีคลิปหนึ่งเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ
หลังจากถูกแทงจะเห็นญาติญาติเนี่ย พยายามช่วยกันพยุงร่างของฝั่งสามี
ที่ถูกแทงจะพาไปโรงพยาบาล แล้วก็มีฝั่งภรรยานั่นแหละ
ก่อนที่จะพากันขี่ออกไปแล้วเธอก็อุ้มลูกชาย
มันนั่งอยู่ที่บ้านตรงฝั่งตรงข้าม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงหกโมง
เย็นเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ เป็นเหตุการณ์ในพื้นที่สภพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คือฝั่งสามีนี่ คือเห็นตอนแรกลุกตามออกมาเนี่ยคือเจ็บหนักนะฮะสาหัสนะฮะ
ถูกแทงเข้าหน้าท้องแผลหนึ่ง จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านพักในพื้นที่ตำบลในคลองบางปรากฏ
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยที่พยายามจะขึ้นจักรยานยนต์พาไปส่งกันไม่ไหวนะฮะ
ต้องแจ้งขอความช่วยเหลือจากทางร่วมกระตันยูนะฮะ ให้มารับตัวไป เอารถกู้ภัยดีกว่า
ค่ะ ใช่ แต่ก็ถูกแล้วนะฮะจะได้ปลอดภัย คือไปด้วยจักรยานยนต์เนี่ยโอ้โหถูกแทงเข้าแบบหน้าท้องอะ อื
แผลหนึ่งตรงนี้นะฮะ โอ้โห คืออาจจะดูแผลข้างนอกอาจจะดู มันก็อันตรายนะคะ เล็กนิดเดียว
แต่มันลึกฮะ ใช่ ตรงนี้นะครับ
คนเจ็บต้องไปโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับคนเจ็บเนี่ยชื่อนายฉัดชัยนะฮะ
อายุยี่สิบแปดปีนะครับ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสามนะฮะ
ส่วนภรรยาของเขาชื่อนางสาวนัชยาพรอายุยี่สิบเก้าปี
คนเจ็บสามีไปโรงพยาบาลส่วนภรรยาเองก็อยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุตรงนี้ฮะ
แถวริมทางเนี่ยลูกน้อยด้วย ตัวสั่นงันงกเลย
ตำรวจก็ต้องคุมตัวไว้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่า
ไปแทงเขาอะค่ะนะฮะ
ส่วนมีดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในบ้านนะครับจุดที่เกิดเหตุ
มีดปลายแหลมยาวยี่สิบเซนติเมตร
เล่มนี้ถึงบอกไงว่าดูเหมือนกับแผลไม่ใหญ่แต่มันลึกฮะ
โอ้โห แล้วก็มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
ในบ้านหลังเกิดเหตุกับด้านถนนหน้าบ้านนั่นแหละ
จะเห็นนาทีที่ทะเลาะกันนะแล้วก็มีลงไม้ลงมือแล้วก็มีการแทงกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวฝั่งภรรยาคือนางสาวนัชยาพรเนี่ย
ไปสอบปากคำที่โรงพัก สพพระสมุทรเจดี
ฝั่งของนางสาวนัชยาพรเธอบอกกับตำรวจทั้งน้ำตาเลยนะฮะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอมีปากเสียง
กับสามีก็คือนายฉัดชัย ทำให้สามีเนี่ย
สามีไม่พอใจเธอก็เก็บเสื้อผ้าหนีมาอยู่บ้านยาย
ที่เห็นที่เกิดเหตุเนี่ยคือบ้านยายก่อนหน้านี้มีปัญหากัน
เธอก็พยายามส่งไลน์มาหาสามีก็ไม่อ่านโทรไปหาก็ไม่รับสาย
วันนี้ก็คือเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุเธอตัดสินใจ ไปหาสามีที่บ้านยาย
ที่พระสมุทรเจดี ไปถึงก็เจอสามีนั่นแหละนะ
เธอก็พยายามพูดคุยด้วยอยากให้สามีกลับไปอยู่ด้วยกัน
เพื่อลูกนะลูกตัวเล็กแต่สามีก็ไม่ยอมกลับ
เธออ้างว่าจากนั้นก็มีปากเสียงกันแล้วเธอเห็นท่าทีสามีเนี่ย
คล้ายกับจะทำร้ายเธอเธอก็เลยหยิบมีดที่พกมาในกระเป๋าเนี่ย
แทงใส่ไปทีนึง เธอบอกเธอไม่ตั้งใจนะ

มีชาวบ้านที่อยู่แถวที่เกิดเหตุนะครับบอกกับเราว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะโวยวายนะฮะก็ออกมาดูกัน
ก็เห็นมีจักรยานยนต์เนี่ยล้มอยู่ใกล้แถวนั้นนะครับ
แล้วก็มีนายฉัดชัยเนี่ยนอนอยู่มีเลือดไหลอยู่ที่ท้องนะครับ
ก็เลยช่วยกันแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มานำตัวส่งโรงพยาบาล
ได้ยินเสียงเหมือนคนโวยวาย

ก็เลยเดินออกมาดูก็เห็นว่ามีมอไซค์เนี่ยที่เขาไอ้นี่กันอะแล้วแล้วก็ล้ม

ลงคือเราก็ไม่รู้แล้วก็เห็นก็นอนอยู่เนี่ย
แล้วก็เลยถามว่ามีใครเรียกรถพยาบาลหรือยัง

ภูมิกับการสพพระสมุทรเจดีบอกว่า
ฝั่งของนายฉัดชัยคนเจ็บเนี่ยตอนนี้
อาการปลอดภัยให้กลับบ้านได้แล้วนะฮะ
ขณะเดียวกันเขาก็ไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีนะครับ

เนื่องจากคนที่ก่อเหตุก็เป็นภรรยาของเขา
แล้วก็มีลูกเล็กอายุเพิ่งสามขวบ
ยังไงก็ต้องให้แม่เนี่ยดูแลลูกนะฮะ
ก็เลยไม่มีการแจ้งความกันเหมือนกับเป็นเรื่องในครอบครัวด้วยนะครับ

ก็ได้ไปคุยกับแม่ค้าที่เปิดร้านอยู่ใต้อาคารหอพัก

บอกว่าเห็นวินาทีที่ฝั่งภรรยาเนี่ยอุ้มลูกวิ่งออกมาจากบ้าน
มาขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่หอพัก
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ฮะจนกระทั่งพี่ชายของคนที่ถูกแทงเนี่ย
เขาก็ออกมาต่อว่าด่าทอว่าโอ้โหไปแทงกันทำไม
ฝั่งภรรยาที่อุ้มลูกอยู่ก็พูดประมาณว่าทำอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วก็เอาถ้วยพลาสติกที่มีน้ำแข็งเนี่ยปลาใส่ฝ่ายหญิงด้วยนะฮะ
สำหรับคนที่ตามออกมานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโมโห

อีกมุมหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ จะเป็นช่วงที่พี่ชายของคนเจ็บ พยายามขี่จักรยานยนต์จะพาน้องไปส่งโรงพยาบาล แต่รถ
นี่ไปเสียหลักนะแล้วตัวของคนเจ็บเองก็เหมือนกับเริ่มหมดสติแล้ว นี่ฮะ แล้วเนี่ยก็ลงไปนอนกับพื้น นี่ จังหวะตรงนี้นะฮะ ทีแรกจะขี่จักรยานยนต์
พาไปโรงพยาบาลแต่เขาไม่ไหวแล้วประคองตัวไม่ไหวแล้ว
ชาวบ้านที่ผ่านมาก็พยายามเข้าไปช่วยกันนะครับ
แล้วก็เรียกตำรวจเรียกกู้ภัยให้มาช่วยด้วย
ขณะที่ภรรยาของคนเจ็บ ที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ของชาวบ้านตามมาเนี่ยมาถึงตรงนี้พอดี
เธอก็พยายามจะลงไปดูสามีแต่พี่ชายสามีก็ไม่ให้เธอ
ตรงนั้นแล้วนี่ฮะรถของทางเจ้าหน้าที่ก็มาช่วย
คือสุดท้ายเนี่ยเอาละเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ทางฝั่งสามีก็ไม่ประ
จะแจ้งความดำเนินคดีกับภรรยาลูกก็ยังเล็กเพิ่งสามขวบ
แต่ท่านก็ต้องต้องตระหนักกันว่าต้องใจเย็นหน่อย